ขีดเส้นใต้เมืองไทยวันนี้มาดูความทุกข์ของพี่น้องเกษตรกรชาวสวนชาวไร่กันหน่อยโดยเฉพาะชาวสวนสับปะรด

ไปหมดสัปดาห์ที่ผ่านมาเห็นภาพไหมคุณผู้ชมนำสับปะรดกองโตไปเททิ้ง
ราคามันตกต่ำมันขายไม่ได้มันเหลือเยอะเหลือเกิน

กิโลละหนึ่งบาทโอ้โหแต่พวกเราเนี่ยไปซื้อรถเข็นชิ้นละยี่สิบบาท

รวมถึงเรื่องของการเร่งระบายผลผลิตตรงนี้ด้วย

ค่ะ ขอบคุณครับ คุณกอล์ฟครับ คุณน้ำแข็งครับ

เป็นข่าวมาหลายวันจริงเรื่อง

ต้องลุกขึ้นมาช่วยไปรับเหมาซื้อมาจากสวน

เอามาขายราคาถูกมั่ง

อาจารย์เฉลิมชัยก็ทนไม่ไหวครับเชียง
สองบาทเอาใครจะเอากลับบ้านแจกฟรีก็มี อันนี้เป็นปรากฏการณ์ที่คนกรุงเทพ สงสัยครับเอ๊ะอยู่ดีๆทำไม

สับปะรดจึงตกต่ำลงอย่างนี้
ที่มาที่ไปมันเป็นยังไงแน่นอนต้องถามกับ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ล่ะครับ
เพราะว่าท่านเป็นคนรับผิดชอบในเรื่องของภาคการเกษตร
จะมีวิธีการจะช่วยเหลือกันยังไงนะ
ตอนนี้ท่านรัฐมนตรีกฤษฎาบุญราชอยู่ในสายสวัสดีครับท่านครับ

ครับตกลงว่าสาเหตุที่ราคามันหล่นลงมาขนาดนี้มันคืออะไรครับ
เรื่องราคาผลผลิตทางการเกษตรนะครับไม่ว่าจะเป็นสับปะรดนะครับ
เดี๋ยวเดือนหน้าก็จะมีลำไยออกอีกนะครับ
อย่างนี้นะครับที่มันล้นตลาดนะครับคำตอบง่ายก็คือเราผลิตกันมาก
คนซื้อน้อยลงก็เลยล้นตลาดนะครับถามว่าเป็นความผิดของเกษตรกรหรือไม่ก็ไม่ใช่แล้วครับ
ก็เป็นเกษตรกรเขาก็ต้องการปลูกพืชผักที่เขาต้องการนะครับ
ตอนนี้นี่ที่ผ่านมาก็ยอมรับว่าเราอาจจะมีจุดอ่อนและจุดด้อยนิดนึง
เราไม่ได้ทำแผนการผลิตที่มันชัดเจนคำว่าไม่ได้ทำแผนก็คือไม่ได้ไปบอกเกษตรกรว่านี่ต้องปลูกสับปะรดกี่ไร่ทำนากี่ไร่
แล้วถึงจะขายได้พอๆกับตลาดพูดง่ายเราไม่ได้ดูการตลาดมาก่อนนะครับ ทำไมอยู่ๆตลาด
มา ฮะทำไมตลาดมันหายหายไปเหรอฮะตลาดมันมันซื้อน้อยลงหรือยังไง
เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ห้าสิบเก้า เนี่ย สับปะรดราคากิโลกรัมละประมาณ สิบถึงสิบสอง บาท
ถือว่าราคาดีมากเพราะว่าราคาต้นทุนอยู่ประมาณกิโลกรัมละ๓๔บาทนะครับ
ผลจากปีห้าแปดห้าเก้าเนี่ยทำให้เกษตรกรเนี่ยหันมาปลูกสับปะรดกันมาก
ในปีหกศูนย์หกหนึ่งต่อเนื่องกันมา
อันนี้ก็เป็นประการหนึ่ง
ประการที่สองเนี่ยโรงงานอุตสาหกรรมเนี่ยเขาลดการรับที่ลด
เพราะว่ามีสับปะรดของระหว่างประเทศถึงประเทศอื่นเนี่ย
ราคาต้นทุนเขาต่ำกว่าของเรา
ทางศิลปินอะไรเนี่ยอันนี้ก็เรียนบอกกันเลยนะครับ
อย่างเวลานี้ราคากระเทียมเหมือนกันนะครับ

สิบสี่ บาท ต่างประเทศเขา ยี่สิบสอง บาท

ทั้งกระเทียมทั้งสับปะรดเนี่ยเหมือนกันหมดนะครับ

ทุนเราสูงแล้วของเราก็มากด้วยนะครับ
ราคาในตลาดโลกเนี่ย

แล้วเดี๋ยวนี้ก็แบบที่รู้ว่าเป็นกติกาการค้าสากลนะครับ

ก็ต้องไปปฏิบัติตามกติกาสากลแต่ว่า

ปัจจัยภายในขณะนี้เรื่องสับปะรดนะครับ
ทางกระทรวงเกษตรเนี่ยจะร่วมมือกับกระทรวงพาณิชย

เริ่มดูดทรัพย์เอาปริมาณสับปะรดที่ออกออกจากท้องตลาดให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้

นอกจากจะระดมไปช่วยขายแล้วเนี่ย
เราเอามาทำอาหารสัตว์แล้วก็มาทำปุ๋ยด้วย
ให้กรมประสุทธิ์แล้วก็กรมส่งเสริมการเกษตรเนี่ย
เข้าไปเอาใช้งบประมาณที่เรามีอยู่นะครับ

เข้าไปรับซื้อ สับปะรดให้มากขึ้นแล้วครับตอนนี้ครับ
เมื่อสักครู่นี้ชาวบ้านไม่ได้เอาสับปะรดมาทิ้งนะครับ
หมายความเอามาขายในราคาต่ำเนี่ยจริง

พิธีกรท่านบอกว่าอะไรนี้ว่าเอ่อเอ่อมากจนท่านเอาเอามาทิ้งอะไรไม่ไม่ไม่จริงนะครับ ครับครับ อ๋ออ่า ฮะทีนี้อย่างนี้ครับ
ราคาพืชไร่เป็นอย่างนี้ทุกปี

พอราคาแพงระดมปลูกกันใหญ่
ปลูกกันใหญ่พอปลูกปั๊บของออกมามากราคาถูก
เราเราจะต้องวนเวียนอยู่กับสภาพอย่างนี้ไปตลอดหรือครับ
มันมีมาตรการอะไรที่จะจัดโซนนิ่งไหมว่า
ปลูกแค่นี้พอนะอะไรต่ออะไรเนี่ย

ปัญหาเนี่ยผมก็ประสบอยู่อย่างตอนนี้เรื่องทุเรียน
กิโลกรัมละร้อยยี่สิบร้อยสิบบาทนะครับ
ขณะนี้พันธุเรียนเนี่ยขึ้นราคาแพงมากเลย
คนหันมานิยมปลูกทุเรียนกันเต็มไปหมด
ซึ่งห้าปีจะได้ผลก็เหมือนบางครั้งหนึ่งพอ

ผมพยายามจะคุยกับฆาตการกระทรวงเกษตร
แล้วก็บอกว่าเราต้องไปหาตัวเลขมานะ
ทุเรียนเนี่ยปลูกอีกกี่ไร่มันถึงจะพอกับความต้องการทั้งในประเทศและต่างประเทศ

แนวทางกระทรวงเกษตรซึ่งต้องค่อยเริ่มทำนะครับ
เราจะทำแผนการผลิต
คือต้องบอกสินค้ามาตัวเป็นตัวตัวเลย

นะครับเขามีคณะกรรมการข้าวครบวงจรเขาบอก
ถ้าข้าวเนี่ยถ้าปลูกแค่ห้าสิบสามล้านไร่
ปีละประมาณสามสิบสามล้านตันข้าวเปลือกผลเดียวเนี่ย
ข้าวจะพอเลี้ยงในประเทศแล้วก็ส่งไปต่างประเทศ

ที่สารปลูกอีกสิบกว่าล้านไร่อันนี้เป็นส่วนต่างที่จะทำให้ข้าวล้นตลาด
เราพยายามจะลดลงนะครับก็หาตัวอื่นมาเหมือนกันครับ
เหมือนเหมือนข้าวโพดเหมือนผลไม้ตัวต่างเนี่ยเรากำลังพยายามจะหาว่า
เมื่อกำหนดแผนการผลิตได้แล้วเนี่ยก็ต้องมีสิ่งแลกเปลี่ยนให้เกษตรกรเขาเชื่อ
เราไม่สามารถจะไปออกคำสั่งบังคับว่าคุณสุภาพคุณมีที่นายี่สิบไร่
เนี่ยคุณปลูกข้าวซะสิบนะอีกห้าไปปลูกข้าวโพดอีกห้านึกไปปลูกถั่วเขียว
เราไปบังคับอย่างนี้ไม่ได้แต่เราจะบอกว่าเออคุณสุภาพคุณมียี่สิบไร่นะ
ถ้าคุณทำนาเพียงสิบไร่ห้าไร่ปลูกข้าวโพดห้าไร่ปลูกถั่วเขียว
ถ้าราคาต่ำกว่าต้นทุนเนี่ยรัฐจะดูแลให้อย่างนี้เป็นต้น ครับ
หรือว่าถ้าปลูกตามนี้คุณสุภาพคุณจะสามารถกู้เงินทกศ.
หรือเข้าถึงแหล่งทุนด้วยราคาต่ำหรืออาจจะมีบริการลดเครื่องจักรมาใช้

เอาอย่าง นี้ท่านมนตรีครับ ครับนี่ คือสิ่งที่เราคิดไว้ครับว่าจะต้องทำแบบนี้
ถ้าไม่ปรับระบบแบบนี้เนี่ยสินค้าเกษตรก็จะล้นตลาดอย่างนี้ตลอดไป
ครับเอาอย่างนี้กลับมาที่สับปะรด
สรุปว่าตอนนี้กระทรวงเกษตรกำลังหาทางอะไรเยียวยาแก้ปัญหาเฉพาะหน้าอยู่

ซื้อเข้ามาทำปุ๋ย

ส่วนกระทรวงกระทรวงพาณิชย์กับกระทรวงอุตสาหกรรม
เขาก็ช่วยอยู่นะครับ
ทำเรื่องเพิ่มเข้าไปในโรงงานต่างให้ทราบด้วยครับ

กระทรวงเกษตรเนี่ยเราเป็นกระทรวงผลิตนะครับมีหน้าที่ผลิต
เราก็จะมีปัญหาเนี่ยพอ ผลิตได้ดีแล้วก็มี
ปริมาตรมากเนี่ยราคาก็ลดลงนะครับเลยต้องประสานงานกับกระทรวงพาณิชย์กับกระทรวง อุตสาหกรรมเขาครับตอนนี้ครับ ครับ เอาทีนี้ อย่างนี้ท่านครับครับ

ไปเอาสับปะรดมาลูกหนึ่งเอาไปชั่งดูกิโลกับหนึ่งขีด
เอาขอภาพมาดูสิฮะ กิโลหนึ่งกับหนึ่งขีดเนี่ย
เขาบอกว่าสี่สิบเก้าบาท สี่สิบเก้าบาทพันดีหน่อย
หนึ่งกิโลกับหนึ่งขีดเป็นหกสิบเก้าบาท อันเนี้ยเข้าใจได้ว่า
เอาละเขาก็มีค่าการตลาดของเขาขายในห้องแอร์
แต่มันต่างกันมากขนาดนี้เอาทีนี้เอาใหม่
เข็นท่านครับรถเข็นเนี่ยเขาขายชิ้นละยี่สิบบาท
สับปะรดหนึ่งลูกเนี่ยเขาแบ่งเป็นสี่ชิ้นสี่เสี้ยว
ก็แปลว่า สับปะรดหนึ่งลูกเนี่ย เขาขายตั้งแปดสิบบาท
ราคาหน้าสวนบาทห้าสิบสองบาท
เรื่องพวกนี้มันอาจจะไม่เกี่ยวกับกระทรวงเกษตรของท่าน
แต่ว่าโดยองค์รวมของอะไรอะของระหว่างกระทรวงเกษตรกับกระทรวงพาณิชย์เนี่ย
ตอบได้ไหมครับว่ามันหายไปไหนทำไมชาวชาวสวนลำบาก

ครับตอบได้เป็นสองสองกรณีนะครับ สับปะรดรับประทานเนี่ยนะครับ ห้าห้า
ถ้าเป็นพันธุ์อะไรของทาง เชียงรายพันธุ์ที่เขาหวานนะครับ
ไม่ว่าจะเป็นนางแลนะครับ แบบนี้ครับราคาขายสับปะรดสด
ซึ่งรวมทั้งตามันเปลือกมันยังไม่ได้ปอกเนี่ยนะครับ
ราคาก็สิบยังสิบกว่าบาทอยู่ ส่วน สับปะรดส่งส่วนสับปะรดส่งโรงงาน นะครับ อ๋อยัง สิบกว่า บาทอยู่
แล้วก็ไปทำให้สับปะรดที่ชนิดดีแต่ราคาตกเนี่ยคือ
ที่กิโลละสองบาทสามบาทส่วนใหญ่จะเป็นขับรถส่งโรงงานนะครับ

คนละแบบกันอันนั้นประเด็นที่หนึ่งนะครับราคาก็ต่างกันนิดนึง
ประการที่สองมาเนี่ย โลละสองบาทหรือสามบาทที่ขายกันทั่วไปเนี่ย
เป็นสับปะรดสด ซึ่งยังไม่ได้ปอกเปลือกออกยังไม่ได้เอาไส้กลางออก
เมื่อเขาไปซื้อมาแล้วเนี่ยเขาก็อ้างว่าเขาต้องเสียค่าใช้จ่ายในการปอกเปลือกออกเหลือแต่ เนื้อสับปะรดไส้ กลางก็เอาออกมันถึงราคาแบบที่คุณสุภาพพูดนะครับ เป็นอย่างนั้นนะครับแต่อย่างไร ก็ดีนะครับอืม อืมครับ แต่ว่า
ขณะนี้เนี่ยเราได้ประสานกับกระทรวงพาณิชย์แล้ว
ว่าจะใช้พระราชบัญญัติเรื่องควบคุมราคา ค้ากำไรเกิน

ถ้าทำกำไรมากจนเกินความเป็นจริง

ประเด็นก็คือว่าคนที่ซื้อกินเนี่ย

ถ้าเขาซื้อแพงเนี่ยไม่เป็นไรหรอก
แต่ว่าให้มันมีอนิสงฆ์ถึงไป
ถึงผู้ผลิตถึงชาวสวนชาวไร่ครับ
ถ้าท่านบอกว่าสิบบาทแล้วมาขายในมาขายในห้างสี่สิบเก้าบาทหกสิบเก้าบาท
แต่สมมุติว่าอย่างนั้นเนี่ยก็ยังมีคำถามอยู่ดีว่า

ไม่มีใครไปดูแลไอ้ส่วนต่างตรงนี้มั่งเลยเหรอ
ทำยังไงที่จะให้มันถึงมือคนปลูก แพงขึ้นว่าอย่างนั้นเถอะ
ครับครับ อันนี้เราก็ยอมรับว่าเราคงต้องไปหาส่วนต่าง แต่ว่าส่วนต่างก็ต้องหักเปลือกมันออกใช่ไหมครับ ตาสับปะรดที่เขาปาดออก ครับ
ทรวงพาณิชย์ทราบแล้วครับว่าให้เขาออกไปสำรวจตลาดแล้วก็หาราคาต้น

ปะรดพอมันออกไปแล้วมันอยู่ได้ไม่นาน
ไม่นานครับเร่งครับขณะนี้กำลังเร่งเร่งรัดอยู่ครับ

วันนี้ข้าราชการกระทรวงเกษตรก็ไม่ได้อยู่นิ่งกันนะครับ
นอกจากจะไม่ต้องดูแลชาวสวนแล้วต้องดูแลวิธีการขายด้วยครับ

ตั้งเป้าว่าจะดึงราคาได้ถึงเท่าไหร่ครับประมาณ
ต้องไม่ให้ต่ำกว่าราคาสี่บาทเพราะราคาต้นทุนมันสี่บาทนะครับ
ครับครับครับขอบคุณครับท่านครับ

ฉะนั้นเอาเป็นว่าคนละประเภทกันคุณคุณน้ำแข็ง
คุณกอล์ฟคนละประเภทกันอันนี้อย่างดีหน่อย
เท่าไหร่ฮะ เจ็ดสิบเก้า บาท อ่า เจ็ดสิบเก้า แต่ตอนเป็นลูกเนี่ยหกสิบเก้า ค่ะ
นี่ลูกนึงนะเอาค่าปอกสิบบาทไม่เป็นไรหรอก
แต่ว่าความหมายของเราก็คือว่ามันทำยังไงที่
ในออกจากไร่เนี่ยราคาก็จะดีกว่านี้ ให้เขาได้มากกว่านี้หน่อย
นี่ที่เรากินสับปะรดเราไม่รู้เลยนะ
ว่าสับปะรด ออกจากไร่มันถูกยังไงมันถูก

แล้วทำไมเรายังซื้อรถเข็นชิ้นละยี่สิบเหมือนเดิมล่ะ
เอาล่ะไอ้ค่าปอกค่าเปลือกค่าตัดหัวออกตัดท้ายออก

ระหว่างจากที่เราซื้อกับที่ชาวสวนเขาได้ใช่ไหมฮะ

เจ้าของรถเข็นเนี่ยเขาจะมีกำไรมากนะ

คนกลางนี่แหละน่าคิด ได้

สิ่งที่เราทำได้ก็ต้องรอให้ทั้งกระทรวงเกษตรกระทรวงพาณิชย์เข้าไปหามาตรการเนอะ
แต่ว่าเราก็คงต้องกินสับปะรดให้มันเยอะหรือเปล่า

คืออาจจะเห็นไปขายตามอย่างมเกษตรอะไรอย่างนี้